ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิ้นปีเทศกาลท่องเที่ยวแหละนะครับ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจร้านค้า
ว่ามีร้านค้าไหนขายของแพงบ้าง
ที่นี่ฮะแม่ริมทางขึ้นม่อนแจ่ม
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบร้านค้าร้านหนึ่ง

บอกว่าขายอาหารแพง
ข้าวผัดเนี่ยจานละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คุณ

แต่เราก็ต้องไปดูนะเขาเป็นข้าวผัดจานใหญ่หรือเปล่า

กินได้กี่คนเป็นสี่ห้าคนหกเจ็ดคน
จานใหญ่มากกินได้สิบคนอะไรอย่างนี้นะ

น้ำพริกรวมชุดละสองร้อยบาทนะฮะ
คือทางประหลัดอำเภอแม่ริมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรพาณิชย์จังหวัด
ลงตรวจสอบร้านอาหารที่ขายอยู่ตามริมลำทานแม่สา
ริมน้ำตกแม่สาตำบลแม่แบรม

หลังจากมีนักท่องเที่ยวเขาร้องเรียนมา
บอกว่ามากินอาหารแถวนี้ราคาแพงเกินจริง

คือต้องทดลองสั่งอาหาร

จานใหญ่มีกุ้ง มี ก็เป็นแบ่ง
ถ้าจานใหญ่กุ้งมาแบบนี้ก็พอไหว
ก็เหมือนจานมาตรฐานทั่วไปอะค่ะ
แต่ดูจานมันใหญ่นะ แต่เขาใส่เขาให้เยอะ

เจ้าหน้าที่ก็คุยกับเจ้าของร้านเขา
บอกว่าลองคำนวณต้นทุนอาหารหน่อย
แล้วก็แนะนำให้เจ้าของร้าน

เพื่อให้นักท่องเที่ยวเขาประทับใจ

แต่ขายเกินอาจจะสิบห้าบาทอะไรอย่างนี้นะฮะ

เปรียบเทียบปรับ สิบห้า เท่าแล้วก็ดำเนินคดี

ใช่ค่ะ แล้วก็ประหลัดอำเภอเขาบอกเขาจะสุ่มอีก

เจ้าของร้านก็ต้องแสดงราคาให้ชัดเจนนักท่อง

เจ้าของร้านต้องขึ้นเมนูชัดเจนด้วย